คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้ที่ปราจีนบุรีกันหน่อยนะครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เครื่องตัดเหล็กเข้าไปตัดแม่กุญแจ
บุกเข้าไปในห้องของเจ้าสำนักสงฆ์
และปรากฏสิ่งที่พบคือนี่ฮะหัวกระโหลก
แล้วก็อุปกรณ์คุณสัยอะไรต่างเยอะแยะเลย

คุณผู้ชมไปดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปหน่อยนะครับ
เขาก็หนีไปกัน ไม่รู้ว่ามีอะไรมั่งนะ
โอ้โหเมื่อกี้ตัดเข้าไปแล้ว
นี่ตัดแม่กุญแจเข้าไปนะฮะที่สำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ
สำนักสงฆ์ป่าสมุนไพรเขาไม้แก้ว
ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะฮะ
ที่ห้องที่ล็อกไว้เป็นห้องพักของพระอาจารย์อนุชิต
อิทธิยาโนดำรงตำแหน่งเจ้าสำนักสงฆ์นะครับ
จริงแล้วคือตัวของพระในสำนักสงฆ
แล้วก็ทางชาวบ้านต้องการเข้าไปทำความสะอาดห้องนี้
เพราะว่าทางเจ้าสำนักสงฆ์ก่อนหน้านั้น
ย้ายห้องไปพักที่กุฏิหลังอื่น

และหลังจากนั้นนะคุณช่วงกระถิ่นปรากฏว่า
เจ้าสำนักสงฆ์หายตัวไป นะครับ
ทางคณะกรรมการสำนักสงฆ์เลยลงมติว่า
เดี๋ยวจะเข้าไปทำความสะอาดตรวจสอบห้องดังกล่าวนะครับ

แต่ห้องถูกล็อกด้วยแม่กุญแจก็ต้องใช้เครื่องตัดนะฮะ
เปิดประตูเข้าไปพังงะแล้วครับตกใจครับ
ภายในห้องเนี่ยเรื่องอุปกรณ์อะไรต่างนะ
ไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่แต่ไปตกใจตรงที่ว่า
มีสิ่งของเกี่ยวกับวิชามนต์ดำ
คุณเห็นกระโหลกไหมฮะซุกอยู่ตรงนั้นนะฮะ
แล้วก็ยังมีหุ่นเทียนปั้น
เพื่อประกอบพิธีมนต์ดำนะครับ
กระโหลกชิ้นส่วนของกระดูกใส่ไว้ในตะก้า
ทีนี้ฮะรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบเลยนะครับ
โดยพระรังสรรค์แสงเนธนะฮะ
พระที่อยู่ในสำนักสงฆ์แห่งนี้บอกว่า
จริงด้วยความตั้งใจจะพากันเข้าไปทำความสะอาดห้องนี้แหละ
เพราะว่าเจ้าสำนักไม่ได้อยู่นานแล้วนะฮะ
ช่วงกระถิ่นเนี่ยท่านหายไปพอเปิดเข้าไปกลับพบนี่ครับ
กระโหลกศีรษะกับชิ้นส่วนกระดูก
ไม่รู้ว่าเป็นกระโหลกใคร ของมนุษย์จริงหรือเปล่า
และเป็นกระดูกใครนอกจากนี้ยังมีตุ๊กตาปั้น
พระเครื่องอื่นเกี่ยวกับคุณสายมนต์ดำอีกนะครับ
ส่วนตัวไม่รู้ว่ากระโหลกมาอยู่ในห้องนี้ได้ยังไงนะฮะ
ส่วนพระอนุชิตเจ้าสำนักสงฆ์แล้วก็เป็นเจ้าของห้อง
ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนแล้วนะครับ
ยมเข้ามาทำความสะอาดกุฏิเพื่อจะทำความสะอาดงานกระถิ่น
ก็มาเจอใส่หัวกระโหลก แต่ก็ไม่รู้ว่ามาจากเมื่อไหร่ยังไง ตั้งแต่วันไหนครับที่
วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าก่อนกฐินประมาณเที่ยง โครงกระดูกนี่อยู่อยู่ที่ในรังนี้ ใช่ใช่ในที่รังที่อยู่ตรงนั้นปกติ
เนี่ยฮะไอ้อุปกรณ์สายเว
ไม่น่าตกใจเท่ากระดูกของมนุษย์หรือเปล่านะฮะแล้วก็กระโหลกศีรษะเนี่ยเป็นของใครกันแน่นะครับ
ส่วนชาวบ้านที่มาดูเรื่องของการสำรวจตรวจสอบห้องก็ตกใจอีกเรื่องหนึ่งคุณ
เพราะว่ากำลังเก็บกวาดอยู่หน้ากุฏิตรงนี้ปรากฏมีเจ้างูตัวหนึ่ง
โผล่มาเลยนะฮะเลื้อยมาหน้ากุฏิพยายามเหมือนจะเข้าไปข้างบน
งูมันตัวเล็กนิดนึงนะชาวบ้านเนี่ยโอ้ทั้งเขียทั้งใช้ก้อนหินปลา
แต่ปรากฏงูตัวนี้มันสู้ไม่ยอมไปไหนเลยมันขดอยู่ตรงนี้นะคุณ
ชาวบ้านเอ๊ะมันมาดูทรัพย์สินอะไรหรือเปล่ามาดูทรัพย์สมบัติอะไรหรือเปล่า
เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะสายเวทที่อยู่ข้างในหรือเปล่านะฮะ
อันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้นะฮะ
สักพักมันคงถูกหินปลาบ่อย มันก็เลยเลื้อยหนีไปนะครับ
แต่เบื้องต้นตำรวจนะจะพยายามติดต่ออดีตพระอนุชิตเจ้าสำนักสงฆ์
เพื่อที่จะนำตัวมาสอบสวนว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของกระโหลกศีรษะ
และชิ้นส่วนมนุษย์ที่พบในห้องท่านอย่างไรนะฮะ
แล้วก็ไม่รู้ตอนนี้ท่านเป็นตายร้ายดียังไงด้วยนะครับ
ส่วนกระดูกแล้วก็กระโหลกปริศนานี้ก็ต้องไขปริศนากันต่อไปนะครับ